ท่านผู้ชมครับที่พัทธลุงเนี่ยญาติญาติเขาติดใจกันนะฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเสียชีวิตนะคือตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ระบุในเบื้องต้นบอกว่าตกบันไดบ้าน
เพราะว่าเสียชีวิตอยู่แถวเชิงบันไดบ้านนะครับ
ชื่อนางสาวเอมออนเพชรกาดนะฮะ
หรือว่าคนในพื้นที่เรียกว่าป้าหญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
หญิงยังไม่มีครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวนะครับ
เนี่ยตอนนี้คือตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะฮะ
แต่ว่าญาติเขาบอกเขาอยากให้ชนะสูตรอีกสักรอบนึงนะครับ
เสียชีวิตในบ้านพักที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงเมื่อยี่สิบกันยายนนะครับ
ตำรวจมาตรวจสอบตอนแรกบอกว่าสภาพศพเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ
มีร่องรอยเขียวช้ำตามร่างกายลิ้นจุกปากศีรษะมีบาดแผล
นุ่งผ้าถุงผืนเดียวศพอยู่ที่เชิงบันไดบ้านเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุจากการตกบันได

แต่ญาติญาติรวมทั้งชาวบ้านบอกคาใจนะ
โดยเฉพาะญาติญาติบอกว่าป้าหญิงเนี่ยอยู่คนเดียว แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยหาอะไรไม่เจอเลยกระเป๋าสะพายป้าหญิงหายไป
คือบัตรประชาชนในญาติเขาต้องเอาไปประกอบเรื่องของการแจ้งศพอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เขาหาไม่เจอ ปรากฏดูในบ้านบัตรประชาชนหายข้าวของในบ้านชั้นสองมีร่องรอยถูกรื้อค้นกระจัดกระจายหมด
โทรศัพท์มือถือก็หายโทรเข้าไปในเบอร์ของเครื่องป้าหญิงก็ปิดเครื่องพระเครื่องที่ป้าหญิงสะสมไว้ก็หาย
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจเนี่ยส่งศพของป้าหญิงไปชนะสูตรอีกสักรอบเถอะเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
แล้วพอมาเห็นพิรุธหลายอย่างก็เลยส่งพิสูจน์ คือญาติญาติหรือว่านายจ้างเองก็ไม่เชื่อนะฮะว่าโอ้โห
จะเป็นลักษณะแบบอุบัติเหตุตกบันไดเสียชีวิตเนี่ยเชื่อว่าอาจจะถูกฆาตกรรมชิงทรัพย์ แล้วก็ผลักตกบันไดหรือว่าเอาศพมาทิ้งไว้แถวบันไดก็เป็นได้อยากให้ตำรวจเนี่ยส่งศพไปชนะสูตรนะฮะจะได้ตรวจสอบกันอีกสักรอบนึงนะครับ
แล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าในพื้นที่ซอยแถวใกล้ใกล้
คือชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันมีวัยรุ่นอยู่คนนึงนะ
เป็นเด็กในซอยนี่แหละมีประวัติเรื่องยาเสพติด
มั่วสุมเวลากลางคืนด้วย
ชาวบ้านบอกกับเราบอกว่าตำรวจเนี่ยมาเอาตัวไปแล้ว นะ ค่ะ
ไปที่สพตโหมดแล้วเอาไปสอบนะฮะ
เราก็ไปถามภูมิกับการสพตะโหมดนะฮะ

ท่านบอกว่าทีนี้คือตำรวจก็ต้องตรวจสอบให้นั่นแหละ
เพราะว่าญาติเขาติดใจว่าจะเป็นฆาตกรรมอำพลาง

เดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดจะส่งศพไปชนะสูตรเพิ่มเติมด้วย
ก็จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องการฆาตกรรม
ตอนนี้พอจะรู้เบาะแสคนร้ายแล้วตำรวจบอกนะครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะฉะนั้นขอให้ญาติของผู้ตายมั่นใจได้
เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอน

ผลการชนะสูตรขณะนี้มีรายงานออกมานะครับ
สาเหตุการเสียชีวิตของป้าหญิง
เกิดจากสมองขาดออกซิเจนร่วมกับศีรษะ
ถูกกระแทกด้วยของแข็งแบบไม่มีคม

บอกได้ยังไงว่าตกบันไดตาย

ข้าวของในบ้านนี่กระจงกระจายโทรศัพท์มือถือยังหาย

คือสภาพมันดูไม่น่าใช่เลยนะคะเอาคุณผู้ชม